ทุกอย่างอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวมอง
พี่ลูกตาลอธิบายนิดนึงว่าเหตุการณ์วัน

เหตุการณ์วันนั้นที่หน้าฟิตเนสเรามันเกิดอะไรขึ้นเขา
ถึงคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขา
จริงๆแล้ววันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
คุณคู่กรณีเนี่ยเข้ามาที่ยิมนะ

เดินเข้าไปที่ยิม เสียงเบาไป
เอาใหม่นะเอาใหม่เลยนะ ค่ะ ให้พี่ถือให้ไหมอะ
ไม่เป็นไรโอเคพร้อมค่ะ พี่ลูกตาลเล่านิดนึงค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นที่หน้ายิมวันนั้นเขาถึงบอกว่าเราจะทำร้ายเขา ค่ะเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นนะคะ คือคู่กรณีเนี่ยเข้าไปที่ยิมของเรานะคะ

ให้ไปแจ้งตำรวจให้มาเชิญเขาออกไปเดี๋ยวเขาเข้าไปโวยวายอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
พี่ในในภาพที่เห็นในคลิปน่ะที่พี่เดินหนีไปเนี่ย
เพราะพี่ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขา เพราะเรารู้ว่าคนเขาตั้งใจจะมาหาเรื่องเราอยู่แล้ว
การที่เราไปต่อล้อต่อเถียงด่าทอมันไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าจริงๆแล้วพี่กับเขาได้มีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว
พี่ก็เลยขับรถออกไปเพื่อที่จะไปแจ้งความนะคะ พอไปที่สอนอก็มีตำรวจสายตรวจมาช่วยนะคะ ก็คือมาตรวจดูเหตุการณ์
ก็มาเสร็จก็มาคุยกับคุณจุ๋มแล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณตุ๊กตาเนี่ยไปแจ้งความเดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง
บอกว่าข่าวมันกลับบอกว่าคุณลูกตาลจะเดินเข้ามาทำร้ายร่างกายดิฉัน

พอคุณลูกตาลเห็นตำรวจก็ขับรถหนีไปเลย
ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยค่ะ

แสดงว่าพี่ลูกตาลเองก็ไปแจ้งความวันนั้นเหมือนกัน
คือหลังจากที่คุณตำรวจสายตรวจมา

แล้ววันนั้นน่ะตำรวจมีแค่คนเดียว
แล้วมีคนลงบันทึกประมาณสิบกว่าคน

พี่ไปวันจันทร์เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยตำรวจก็น้อยอีก
ตำรวจมีคนเดียวคือโทรเข้าไปถามก่อนนะคะ
ก็เลยเป็นวันวันวันจันทร์ที่ไปลงแจ้งความนะคะ

เขาก็ไปที่สอนอไปแจ้งความเท็จว่าพี่อะพยายามทำลายร่างกาย
ซึ่งอันเนี้ยพี่มีกล้องวงจรปิดในทุกมุมตั้งแต่เขาเดินเข้าเดินออก
ตั้งแต่พี่ขึ้นรถไปไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้มีการเหมือนกับอุ๊ยไม่มีเลยค่ะ
อันนี้พี่มีกล้องวงจรปิดแจกนักข่าวด้วยนะคะ
ก็สามารถไปดูได้ไม่มีนะคะ
แต่พี่คิดว่าเขาแจ้งตำรวจไปเพื่อแก้เก้อว่า
อะไรอย่างเงี้ยสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองดูน่าสง

ไม่ยอมคุยกันดีๆ จริงเท็จในมุมของพี่ลูกตาลเป็นยังไง

เขาโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ

มีการพูดคุยผ่านทนายมาตลอดนะคะ
จนสุดท้ายแล้วสรุปกันตรงที่ว่าเราจะไปคุยกันในศาลนะคะ
ทนายของเขาทนายของพี่ได้มีการแลกเบอร์
เขาก็มีทนายของพี่เรียบร้อยแล้ว

คือเขาไม่ยอมคุยกับทนายของพี่หลังจากนั้น
เขาพยายามที่จะทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
ด้วยการโทรศัพท์ไปหาบุคคลอื่น น่าจะประมาณสักสิบกว่าคนนะคะ

แล้วก็ไปทวงเงินกับคนอื่นน่ะก็มาเล่าเรื่องของพี่ให้ฟังนะคะ

พี่ลูกตาลเงินล้านสี่จริงๆแล้วมีการตกลงทำสัญญาผ่อนชำระกันยังไงคะ

เขาบอกว่าธุรกิจของพี่มีปัญหาจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ
สาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าธุรกิจของพี่มันไปได้ดี
แล้วพี่ต้องการขยายธุรกิจของพี่ต้องการขยายยิมให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ
ก็เลยจะเปิดสาขาที่สอง แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากไปกู้เงินเขาเลยนะคะ
พี่มีเครื่องเพชรเพราะว่าคุณจุ๋มเนี่ยเป็นคนขายเพชรให้พี่
เขาเป็นเจ้าของร้านเพชรพี่เป็นลูกค้าเขา
ตอนที่ซื้อเพชรเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถรับซื้อขายเปลี่ยนคืนได้หัก สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
ถึงเวลาที่พี่การต้องการจะใช้เงินถูกไหมคะพี่ก็เลยเอาเพชรไปขายคืนคุณจุ๋ม
คุณจุ๋มก็บอกว่าไม่รับซื้อคืน แต่ว่าเอาอย่างนี้ไหม เอาเป็นฝากไหม พี่ก็ไม่เคย พี่ก็ไม่รู้จักว่าไอ้ฝากเนี่ยมันคืออะไร
เขาก็บอกว่าเออใช่เขาก็บอกว่าไม่เคยเราก็ไม่เคยกู้เงินคนเนาะ
เขาก็บอกว่าทำสัญญาซื้อขายกันเอ้ยสัญญากู้เงินกันนะคะโดยเอาเครื่องเพชรของพี่เนี่ยมูลค่าประมาณล้านหกกว่าอย่างเงี้ยนะคะไปวางนะคะแล้วก็ทำสัญญากู้เงินนะคะพี่ก็โอเคนั้นก็ไม่เป็นไรก็ทำสัญญากู้เงิน พี่ต้องการเงินล้านห้านะคะมาใช้ในการขยายกิจการ
พอหลังจากนั้นคุณบอกว่าอุ๊ยไม่พอเพชรเนี่ยราคามันตกมันจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาสิก็เลยมีสมุดมอเตอร์ไซค์อยู่ราคาประมาณหกแสนห้าก็เอาไปอีกอันหนึ่งนะคะอุ๊ยเท่านั้นยังไม่พอมันจะต้องมีเช็คค้ำประกันด้วยสิก็เลยเขียนเช็คค้ำประกันไปอีกล้านห้านะคะแต่พี่ผิดพลาดตรงที่ว่าไอ้เช็คล้านห้าที่พี่เขียนให้เขาไปนั้นน่ะพี่ไม่ได้ใส่ไปในสัญญาว่าพี่มีเช็คค้ำประกันพอถึงเวลาที่พี่จ่ายเงิน
ไปแล้วปีแรกเนี่ยแปดแสนห้าพี่มีหลักฐานการจ่ายเงินโอนเงินนะคะ แล้วพี่ก็จะให้นักข่าวดูในวันนี้ด้วยแปดแสนห้าพี่โอนเงินไปแล้ว คุณจุ๋มยึดเครื่องเพชรพี่ไปแล้วล้านหกคุณจุ๋มยึดมอเตอร์ไซค์พี่ไปหกแสนห้าแล้วหลังจากนั้นคุณจุ๋มก็จะมาฟ้องเช็คพี่อีกล้านห้ารวมทั้งจะฟ้องจะรวมทั้งจะฟ้องเงิน
ลายเป็นสองล้านแปดเขากะจะเอาเราสองเด้ง เพราะว่าเราไม่ได้มีในสัญญาใช่ไหมคะ ก็พี่รู้สึกเลยว่าเขาไม่มีความยุติธรรมแล้วก็คิดว่าจะโกงเรา พี่ถึงยุติการผ่อนและพี่ก็บอกว่าขอให้ไปคุยกับทนาย ขอให้มาปรับโครงสร้างหนี้หรือขอให้ไปคุยกันในศาลเพื่อความยุติธรรม เพราะว่าพี่จะไม่ไปจ่ายเงินอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามันไม่
ไม่ตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พี่ลูกตาลอ้นขอสรุปอีกทีนะคะ จ่ายเงินสดแปดแสน ห้า ปี หนึ่ง เงินสด แปดปีหนึ่งนะคะ เงินสด แปดแสนห้าสัญญาหนึ่งปีนะคะ จ่ายมาทุกงวดไม่ได้ขาดแปดแสน ห้า เครื่องเพชรล้านหกมอเตอร์ไซค์หกล้านห้าหกแสนห้าค่ะ แปดแสน ห้าเครื่องเพชรล้านหก
ที่เขาได้รับไปแล้วคือสามล้านกว่าบาทกับยอดหนี้แค่ล้านสี่ภายในระยะปีเดียวล้านสี่ค่ะ ยอดหนี้ล้านสี่ สัญญา ค่ะ
เลยอะ ก็คือจะไปตกลงกันในศาลนี่คือเคลียร์เรื่อง ปรับจริง
จริงแล้วอะไปคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยเราจะจ่ายต้นหรือจะยังไง
หรือคุณถ้าคุณยึดของเราไปแล้ว คุณก็ต้องเป็นมูลค่ามา คุณต้องฉีกสัญญาทิ้ง
แต่นี่คือทุกอย่างเหมือนเดิม เอาของเราไปทั้งหมดสามล้านแล้ว เราก็ ยังเหมือนล้าน สี่เท่าเดิม ค่ะนี่เราก็ยังเหลือเท่าเดิม อื
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าไปคุยกันที่ศาลเถอะ
ไปตกลงกันเถอะเพื่อความยุติธรรมพี่ก็ยังสบายใจในการที่พี่จะจ่ายเงินต่อหรือยังไง
อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเขาก็ไม่คุยแต่ว่าใช้การที่แบบว่าไปพูดกับบุคคลอื่นให้เราเสียหายนะคะ
เหมือนกับเขาไม่ต้องการเงินมันก็ต้องการทำลายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันมีข้อตกลงนอกสัญญาที่เขาเรียกสันดอกเกินไป
แต่เขาก็ไม่รายสัญญาจะไม่ระบุดอก

จากพี่ไม่รู้เรื่องเขาไปไปถามเขาหลังจากที่มีเรื่อง แล้ว เฮ้ยไม่ ไม่
ผ่อนหนี้มาต้องนานทำไมหยดแล้วหนี้คุณเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่

ก็ เออใช่พี่ไม่เคยพี่ไม่รู้ว่าไอ้ฝาก
ผมบอกอ้าวแล้วคุณผ่อนทุกวันทุกทุกเดือน เนี่ย ทุก เดือน